จากวันหยุดคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันดีวันพระใหญ่อย่างที่รู้กันอาสาฬหบูชาค่ะ
คนบันเทิงก็เดินสายเข้าวัดทำบุญกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
คุณผู้ชมดูภาพกันหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูเด็กวัดอืม
ตื่นมาแต่เช้ามืดเลยนุ่งขาวห่มขาวมาเลย
รับบทเด็กวัดค่ะเดินตามหลวงพ่อออกจากวัดบางพลีใหญ่กลางที่
มุทรปราการค่ะก็เดินซอกแซกตามซอยชุมชนในระแวกใกล้เคียงเนี่ยค่ะบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาอุ้ยคึกคักไปด้วยชาวบ้านนะเขาตื่นเช้ากันนะคนแถวนี้นะ ตื่นพากันเตรียมข้าว ค่ะ
ปลาอาหารมาตักบาทวันพระใหญ่ค่ะพอตักบาทเสร็จเห็นหน้าเด็กวัดเท่านั้นแหละเงยมา

ก็เลยขอถ่ายรูปกับเด็กวัดสุดหล่อกันซะหน่อยคุณผู้ชมค่ะนี่
พี่แม่ในซอยเนาะรับบุญกันทั่วหน้า
แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่บินกันด้วย
แล้วบอกเลยว่าเช้าวันมงคลแบบนี้
พี่บินไม่ได้เป็นเด็กวัดหน้าหล่อคนเดียวนะจ๊ะ
มีพระเอกน้องรักที่กำลังร่วมงานกันมาด้วยคุณผู้ชมค่ะนี่

แต่งชุดขาวมาเลยพี่น้องแต่งเหมือนกัน

อ๊อฟบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่มารับบทเป็นเด็กวัดในชีวิตจริงนะคุณผู้ชมนะ มีโอกาส เป็นเด็กวัดดีใจมากเลย ค่ะพี่บินกริ้งกร้างมาชวนกันสร้างบุญไปเลยสตาร์ทรถออกมาเลยแล้วก็บอกว่าตั้งใจว่าจะอยู่ทำบุญที่วัด พระเอกมาเป็นเด็กวัดค่ะ
ไปจนถึงช่วงเย็นเขาจะมีการเวียนเทียนนะวันนี้ก็ได้เจอสองพระเอกรุ่นใหญ่รุ่นหล่อรุ่นเล็กมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นสีสันให้ฮือฮากันทั้งซอย

รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาทำบุญที่วัดกันตั้งแต่เช้าเลย
หลายคนบอกว่าดีใจได้มาเจอพระเอกแบบสองพระเอกเลยนะ

ขอถ่ายรูปกันด้วยเอฟซีเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ

นี่ไปใส่ดิอยู่ใส่เนาะ

พี่มนต์แคนไม่ได้ไปน้ำผู้เดียวเด้อไปผู้เดียวเด้อ
รวมค่ายพี่ตายอรไทยการตองทุ่งเงินจ้าแล้วก็เต๋าภูสินจ้า
ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในระหว่างเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตค่ะมอบความสุขให้พี่น้องที่ออสเตรเลีย
แล้วมันประจวบเหมาะพอดีพอดีวันนี้วันพระใหญ่เนอะ
ก็เลยถือโอกาสไปร่วมบุญถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝน
เนื่องในเทศกาลวันอาสาหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษานะคะ
ที่วัดไทยพุทธารามนครบริสเบน

คุณผู้ชมค่ะอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้า
นอกจากจะได้พบปะแฟนที่มาอยู่ต่างแดนกันแล้ว
ร่วมบุญใหญ่กันอีกด้วยแต่เอาจริงนะ
คนไทยพี่น้องคนไทยนะไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่
พอมาเจอคนไทยด้วยกันมันชื่นใจนะ
และยิ่งมาเจอกันในงานบุญงานใหญ่แบบนี้มันหมานจริงพี่แจ๊ค
นี่ทำบุญต่างประเทศแบบนี้ไม่แปลกใจเลยดังข้ามประเทศข้ามโลกไปเลย เขา

คุณดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องไปเล่นคอนเสิร์ตให้แบบแฟนในวัดไทยได้รู้จัก
กันได้แบบว่าสนุกสนานกันแน่นอน เออนะอะ ใช่ค่ะ